มีคดีแทงกันเสียชีวิตเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริงนะครับ
คือทางคนที่เป็นแม่ของผู้ตายบอกว่าก็ทำใจลำบาก
อยู่ดีลูกต้องมาถูกเพื่อนบ้านเนี่ยแทงจนเสียชีวิต
คือเรื่องราวมันก็เป็นปัญหากระทบกระทั่งกัน
แต่ว่าถึงขั้นโอ้โหแทงกันตาย ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายสมภารกำมันตะคุณนะครับ
อายุสี่สิบเก้าปีถูกเพื่อนบ้านใช้มีดแทงจนเสียชีวิต

ก็คือนายประดิษฐ์แก้วศรีอายุห้าสิบปี
แล้ววันนี้ก็พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ในตะบนบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริง
ชาวบ้านก็มามุงดูกันเยอะแยะไปหมด
ด้วยความโกรธแค้นตะโกนด่าทอผู้ต้องหา
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเสียดายผู้ตาย
ผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือเพื่อนบ้านมาตลอดคือไม่น่าตาย
เหมือนกับจะบอกว่าฝั่งนี้ไม่น่าตาย
แต่ไม่รู้จะบอกว่าอีกฝั่งไหนน่าจะตายมากกว่า
นายประดิษฐ์สารภาพว่าก่อนเกิดเหตุ
ดื่มสุรามาจากตลาดนะครับ
ระหว่างนำปลาไปขายเดินทางกลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุเจอผู้ตายที่เป็นเพื่อน
เคยร่วมวงดื่มสุราอยู่ด้วยกันเป็นประจำ
ก็เลยแวะเข้าไปทักทายพูดคุยด้วย
ตามภาษาคนรู้จักกัน
ผู้ต้องหาอ้างว่าแต่ผู้ตายเนี่ยกลับมา
พูดจาแบบข่มเหงน้ำใจเขาแล้วมาทำร้ายเขาก่อน
ด้วยการเตะแล้วก็ชกต่อยทีนี้เขามีรูปร่าง
เล็กกว่าผู้ตายมากสู้ไม่ได้ แล้วเห็นว่ามีมีด
ทำครัววางอยู่บนแคร่แถวนั้นใกล้กับเปรย์ที่ผู้ตาย
กำลังนอนเล่นอยู่เขาก็เลยไปคว้ามีดมานะฮะ
แล้วแทงเข้าไปที่คอของผู้ตายกับที่ราวนมด้านซ้าย
รวมสองแผลก่อนจะขี่จักรยานขี่รถจักรยานหนีไปอยู่ที่บ้าน
อันนี้เขาอ้างนะวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
จุดเกิดเหตุเลยนะครับนางสุดใจมีลาอายุ
ซึ่งเห็นเหตุการณ์ด้วย ซึ่งเจ้าของบ้านเล่าว่าขณะเกิดเหตุ
ตอนนั้นเธอกำลังทำกับข้าวอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของบ้าน
นายประดิษฐ์ผู้ต้องหาได้ขี่จักรยานมาที่บ้านเธอ
มานั่งคุยกับผู้ตายที่กำลังนอนเล่นอยู่ที่เปรย์หน้าบ้านของเธอ
ก็เห็นว่าคุยกันอยู่พักใหญ่ได้ยินเสียงผู้ตายร้องโวยวายเสียงดังขึ้น
แล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุกำลังถือมีดอยู่ในมือ
เธอก็ตะโกนนะฮะบอกว่าให้หยุดให้หยุด แล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุโยนมีดทิ้ง
ก่อนจะขี่รถจักรยานหนีกลับบ้านไปเธอกับหลานชายก็เข้าไปดู
แล้วก็ช่วยกันนำตัวนายสมภารส่งโรงพยาบาลอำนาจริง
แต่ว่าที่ถูกแทงบาดเจ็บตอนนั้นนี่ก็เสียชีวิตระหว่างการเดินทางไปโรงพยาบาล
จุดสนใจว่าสิงวกไปเบิ่งอะนะค่ะ ก็เลยบ่ได้สนใจว่ามันสิเป็นจังซี่นะ แต่นี้เราเออมึงเฮ็ดกูบ่อีหลีบ่มึงสิแต่มึงแทงกูบ่มึงสินะ แต่จังงวกไปเบิ่งเฮ็ดกับเขาวหันหลังมาทั้งพี่นะ ผู้ผู้แท่งคนมาเพิ่นถือ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ตายนี่เป็นคนนิสัยดีนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครไม่เคยพูดจาหาเรื่องใคร
โดยเฉพาะเวลาดื่มเหล้าเข้าไปจะมีอารมณ์รุนแรงก้าวร้าวอยู่เป็นประจำ
ทีนี้ค่ะทางคนเห็นเหตุการณ์นะคะชื่อว่านายวิชัยมีลา
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
เขานั่งทำงานอยู่ที่หน้าบ้าน เห็นสองคนนี้ทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันแต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
หันไปอีกทีอ้าวแทงกันแล้วอะค่ะไม่นึกเลยว่าคนบ้านเดียวกัน

กันเนี่ยครับ แต่ก็เห็นหยอกกันเนี่ยหยอกหยอกกัน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังไปหากันน่ะ ว่าเขาว่าเขาสิฆ่ากันกำลังสิ กำลังสิเผาเหรอ บางคนน่ะดึกกันก่อนล่ะ คิดไหมว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้อง บ่ฮู้บ่บ่คิดว่าเขาเคยหยอกกันนะ แนวบ้านเดียวกัน ว่าเขาสิฆ่ากัน
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
อยู่ระหว่างการจัดเตรียมงานศพอยู่นะคะ
ก็ได้เจอกับนางทองม้วนกำมันตะคุณ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นคุณแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังทั้งน้ำตาบอกว่า
ทันทีที่รู้ข่าวแม่เนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
เสียใจมากนอนไม่หลับ
อยากให้ลูกกลับมาหาแต่ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว
ทำใจไม่ได้ ไปไม่ได้บอก แม่ก็ไป ทาแป้งให้ลูกให้ ลูกหลาเอ้ยเขาก็ยังไม่ได้กิน
แม่ว่าแม่สงสารมันยังดอก
แม่ว่าอยากพูดไปไหลน้ำตามันไหล
ใจหายแต่ว่าห้องตั้งสติกรรม
เขาเห็นกันมาแต่ชาติก่อนแม่คิดไปนี่แม่นั่น

คันเอาออกมาไว้นั่นมันถีมา
ฆ่าคนอื่นต่อไปอีก
แม่ก็บอกว่าปกติลูกชายเป็นคนดีค่ะ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นไม่เคยมีเรื่องกับใคร
นึกเลยนะคะว่าจะมาถูกทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้

นางสาวอนุกูลกำมันตะคุณก็บอกว่าพี่ชายเป็นคนจิตใจดีมาก
ไม่น่าจะถูกทำแบบนี้เลยนะคะอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
พี่เขาก็เป็นคนค่อนข้างที่ไม่เคยไปทำร้ายใคร
แกก็อยู่บ้านกับแม่แกหน้าที่แกทิ้งขยะลดน้ำต้นไม้
แกก็ดื่มอยู่นะแต่ว่าแกดื่มแล้วแกจะอยู่บ้าน
ไม่เคยไปโวยวายไม่เคยทะเลาะใคร
ใครก็เรียกใช้แกนะให้แกยี่สิบห้าสิบ
แกก็ทำไปไปต้มน้ำให้คนแก่ไปก่อไฟให้แกเป็นคนจิตใจดีนะ
ก็คือพี่คนนั้นเขาทำร้ายพี่ชายเราเราก็ต้องต้องถูกลงโทษอะ
แต่ไม่อาฆาตก็คือให้เขาโดนลงโทษสิ่งที่เขาทำไป
แต่ว่าก็อยากให้แบบไม่ใช่ปีสองปีนะ อยากจะเข้าไปสักห้าปีสิบปี
แต่ว่าก็ไม่ใช่ขั้นขั้นถึงประหารหรอก ส่วนเรื่องคดีนะครับ
ทางตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญบอกว่าคดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะครับ
แล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทันทีหลังก่อเหตุ ตอนนี้ได้แจ้งข้อหานายประดิษฐ์
ผู้ต้องหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ ซึ่งพิจารณาจากสภาพบาดแผลที่ผู้ก่อเหตุ
ดูแล้วคือประสงค์ต่อชีวิตเลยนะฮะที่บอกว่าสู้ไม่ได้
ตัวเล็กกว่าก็เลยคว้ามีดมาแทงเนี่ยแต่ตำรวจบอกว่าแทงเข้าไปที่คอหนึ่งแผล
แล้วก็ราวนมข้างซ้ายอีกหนึ่งแผลแล้วยังมีการใช้มีดเนี่ย
คือแบบลักษณะแทงซ้ำกันสองครั้งในจุดสำคัญ อืมแทงจุดตายแบบคอ
แล้วก็ด้านซ้ายก็หัวใจอะอกด้านซ้ายอะ คือป้องกันตัวมันต้องแบบ
แทงเพื่อป้องกันตัวอันนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะ
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจะรอผลการชนสูตรจากแพทย์เพิ่มเติม
เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับเพื่อมาประกอบสำนวนคดี
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอำนาจริงแล้วนะครับ
เพื่อจะดำเนินคดีต่อไปเพราะว่าทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว